เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เตือนกันเอาไว้นะคะ

ไปเที่ยวที่สถานต่างอากาศบางปู

นี่รุ่นแบบว่า รุ่นตายายเราไปจีบกันที่นั่นนะนะ อร่อยนะ

บรรยากาศดีเนอะดิฉันชอบมาก
ก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะนะ
เขาก็จะมีภาพที่ให้เห็นว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยจับนกนางนวล
ที่นั่นนกนางนวลเยอะ เขาไปจับนกนางนวล ใช่
เพื่อที่จะเอามาให้เด็กเนี่ย
ดูใกล้ชิดกันเลยว่านกนางหนวลเนี่ย
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แต่จริงแล้วก็จะมีป้ายเขียนเอาไว้
เห็นไหมว่าห้ามจับนกนางนวล
แล้วจริงเนี่ยเขาก็ห้ามเอาอาหารเนี่ยไป
ไปวางตามถนนเพื่อให้น้องเนยมาจิกนะ

แล้วไม่มีตกลงไปในทะเลด้วยนะ

ก็เป็นการระบุข้อความว่า

การกระทำแบบนี้ไม่ควรอย่างยิ่ง

แชร์ไว้เป็นอุทาหรณ์กันเลยทีเดียว

พอเผยแพร่สู่ออนไลน์นะ
ก็มีคนเข้ามาถึงแบบว่า

ก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันสุริสุดเดช
คือจริงแล้วมันไม่สมควร

ที่ไม่ควรจะไปจับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย

นี่ก็อย่าทำนะคะคุณ

มึงจะต้องให้เขามาถึงตรงนี้ได้ทำไมล่ะ ขี้นกทั้งนั้นแหละ คุณเอ้ย ขาวๆนี่ขี้นกใช่ปะ